พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
มีหญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือ
เขาไปซื้อน้ำผลไม้กล่องจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
พอกลับมาบ้านเนี่ยก็เปิดฝาตั้งใจจะดื่มนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่ามีเชื้อรา

แล้วก็บอกว่าอ้าวดูข้างกล่องก็ยังไม่หมดอายุนี่เชื้อรานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง

มีเชื้อราสีดำลอยเต็มกล่อง

ซื้อน้ำผลไม้กล่องนี้จากซูเปอร์มาร์เก็ต
พอเปิดฝาออกมาเห็นเชื้อราดำอยู่ที่ฝากล่อง
พอมองเห็นก้อนดำลอยอยู่ในกล่อง

ก็พบว่าเชื้อราสีดำเต็มกล่องเลยค่ะ
ทั้งที่ยังไม่หมดอายุคุณอรัชพร
นี่คือสภาพกล่องทางซ้ายที่ฉันนึกว่าผ่านศึกสงครามมาแล้วเนี่ย
ทำไมเป็น อย่างเงี้ยทีมข่าวของเราถามไปที่คุณทวันรัตน์ยนต์สุวรรณอายุ สี่สิบหก ปี ทำไมมันเยินขนาดนี้อะ
เจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือในตำบลบ้านฉางก็เล่าว่า หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซื้อน้ำผลไม้ที่ร้านขายปลีกแห่งหนึ่งสามกล่อง
พอเปิดฝากล่องก็เอกใจเหมือนกันเพราะเอ๊ะฝามันมีอะไรสีดำๆเป็นคราบอยู่ที่ฝานะ
ก็เลยลองเทน้ำผลไม้ดูใส่แก้วถึงกับต้องตะลึง
เพราะว่าคราบดำนี่ลอยอยู่เต็มเลย
ก็เลยเปิดกล่องดูก็พบว่ามันเต็มกล่องเลยค่ะ
ไม่ได้อยู่แค่ฝาค่ะมันเต็มกล่องเลยจริงค่ะ
ไปฟังเสียงเธอกันหน่อยนะคะ ตอนแรกเจ๊ลูกสาวจะกินน้ำส้มเพราะบอกก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อมาไหว้พระ
เขาจะเห็นข้าวลาดำลอยอยู่บนผิวน้ำ
คุณรัชพรทำไมทำหน้าแบบนั้น
คือคุณดูสีดิอะ

แต่สีเนี่ยเหมือนงาดำ
คือเราต้องเบลอภาพแหละบอกไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะคุณผู้ชมนะ
เชื่อว่าหลายคนสงสัยถามกันยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรกันแน่
คือตอนนี้เนี่ยผู้ผลิตน้ำผลไม้ยี่ห้อนี้เขาก็ติดต่อไปที่คุณถวันรัฐแล้ว
ซึ่งก็ทางบริษัทบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ